มาดูเรื่องนี้ค่ะไม่รู้คุณสองคนจะมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหม
หรือว่าคุณผู้ชมค่ะเขาใช้คำว่าประสบการณ์ขนหัวลุก
ของสองสามีภรรยา ขับรถไป แล้วเจอแบบนี้ค่ะ ค่ะ อา ดูดีๆนะ
ยังดียังดี
เห็นไหมถามแค่นี้ก่อนเห็นหรือเปล่าเห็นไหม
เมื่อกี้เห็นแวบๆไหนขอดูอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าในคลิปก็เหมือนเขาพูดว่าวนมาแล้วยังอยู่
คือมาดูให้ชัวร์ว่าใช่ไหมเห็นไหมอย่างนี้เหรอ?

ผมเห็นแล้ว รอบแรกหันหน้าหนี เออ

อันนั้นคุณไม่ได้เรียกว่าเห็นแต่เรียกว่าคุณอ่าน

ก็ใช่คุณน้ำแข็งพูดถูกเพราะเขาต้องการพิสูจน์

เออ เราจะไม่พูดถึงด้วยเราจะมองหน้ากัน
แล้วก็ขอให้กลับที่พักก่อนแล้วค่อยคุยกัน

เขาอยากรู้ว่ามันใช่ไหม

แล้วตามแคปชั่นที่โพสต์เลยค่ะ
คนหรือผีค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นสองสามีภรรยานะคะคุณณหทัย

บอกว่าถ่ายเอาไว้ได้เมื่อคืนสิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วเขาบอกว่าเหมือนเนื้อตัวลักษณะสีคล้ำ
คุณเพราะ หน้า คล้ำ คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เห็นภาพเคลื่อนไหวไปแล้ว
ถ้าเกิดทีมงานมีภาพนิ่งตอนฟรีสไว้อะ
อยากดูนะเดี๋ยวลองเอาภาพนิ่งขึ้นให้ดูอีกสักทีนึงก็ได้นะ
จะได้แบบพินิษฐ์เพ่งพิจารณาว่าเอ้ยยังไงนะ
เนี่ยแล้วคุณรู้ไหมคือกลายเป็นว่าเขาเห็นแบบนี้ปุ๊บ

นี่แหละ จังหวะนี้จังหวะนี้ขอบคุณทีมงานมากน่ารักมาก
นี่ดูค่ะอุ้ย คุณเห็นหัวปะ โอ้โห
ไม่อาจจะในความมืดนะคุณถ้าเป็นดิฉันนะ
ดิฉันจะมองว่าอาจจะมืดไม่มีแสงสว่างเพียงพอ

ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ต้องไปพิสูจน์

ผู้สื่อข่าวของเราติดต่อสองสามีภรรยาคู่นี้
พาไปดูหน่อยก็แล้วกันตรงจุดเกิดเหตุ
แต่จะไปมันก็ต้องไปในเวลากลางคืนถูกไหมจ๊ะ

คือเส้นถนนอยู่ระหว่างซอยวัดสว่างอารมณ์ค่ะ

ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีตำบลโป่ง
คุณดูนี่นี่ เนี่ยภาพเดียวกันเลย ไปเมื่อคืนไปเมื่อคืน อันนี้คือ ไปสำรวจโค้งนี้
คุณชัยรัฐทางฝั่งสามีเล่าแบบนี้
ทุ่มคืนนั้นคลิปที่ทุกคนเห็นกันแล้วก็เรากำลังตั้งข้อสงสัยเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขับรถไปรับภรรยาที่ร้านทำผม

เพราะปกติแล้วเนี่ยจะไปใช้เส้นทางอื่นตรงนี้มันค่อนข้างเปลี่ยวและมืด
ข้างทางมันจะเป็นป่ามะพร้าวและเป็นไร่มันสัมปะหลัง
ระหว่างทางก็เจออย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ

คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นซ้ายมือคือตอนที่สองสามีภรรยาเขาเจอ
แต่ขวามือนี่คือทีมข่าวของเราขับไปดูนะ
อย่างงนะว่าเอ๊ะทำไมเปิดภาพเหมือนกันสองจอทำไม
แต่คุณรู้ไหมว่าคุณชายรัฐเอาจริงตอนแรกที่เขาจะไป
เขาเห็นแล้วนะเขาเห็นเสร็จปุ๊บ
แล้วเขาไปรับแฟนมาแล้วเขาก็เลยพาแฟนเขามาดูอีกที
เพื่อความชัวร์แล้วเจ้าตัวเล่าแบบนี้ด้วยว่า
ก่อนหน้านี้มีคนรู้จักคนนึงเคยเล่าให้ฟังว่าเห็นแบบนี้เหมือนกัน

เหรอ ใช่แล้วเอาจริงกลับมาเนี่ย
เขาบอกว่าตอนขับกลับมาเช็คดูกลัวมากนะ
เกือบขับรถตกทางเหมือนกันกลายเป็นวนดูรอบที่สาม
คราวนี้ตั้งกล้องบันทึกภาพแล้วยังเจออยู่ที่เดิม
ฟังเขาเล่าค่ะโอเคเดี๋ยวเอาลูกอะไว
ที่บ้านก่อนคนเดียว แต่จังหวะที่ผมมาผมเห็น ผู้ชายนะใส่ชุดขาว
คือนุ่งขาวห่มขาวแล้วหน้าเขามันดำแดง

แต่ผมว่าด้วยความที่เราเป็นคนกลัวมากเลยนะ

พอรอบสองปุ๊บ เจออีกที่เดิมตรงนี้ตรงนี้เลย
แต่เขาพยักหน้าช้าอย่างนี้ให้อีก
แต่บอกว่าถ้าเกิดไม่รู้คนหรือผีก็พูดพูดก่อน

คนที่เจอคราวที่แล้วเขาเขาเจอยังไง
เขาบอกตัวดำวิ่งวิ่งเหมือนกึ่งตัดหน้าเขา
วิ่งตัดหน้าด้วย ใช่ วิ่งข้ามฝั่ง ใช่

ก็พูดง่ายว่ากลับบ้านไปก็ไปจับไข้หัวโก

โหยคุณถ้ากดสามรอบเห็นแบบนี้

ถ้าสงสัยก็มาดูฉันชัดเลยจ้า

ถ้าอีกมุมหนึ่งก็คือคนรอข้ามถนน

หรือคุณคิงคุณผู้ชมอาจจะกำลังหยิกเนื้อตัวเอง
แล้วบอกว่าฉันเห็นหรือเปล่าใช่ไหมเอาอย่างนี้
ต้องค้างคาใจจ้ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยบอกว่ามีการประสานไป
ยังคนรู้จักที่ทำอาสากู้ภัยค่ะเมืองพัทยา
มาพิสูจน์ความจริงในวันนั้นที่สงสัยนั่นแหละ
ปรากฏสิ่งที่เห็นเป็น
ผีไหม คนค่ะ คนค่ะคุณ แล้วคน
เราเจอคนนั้นไหมถ้าเกิดว่าอย่างนั้นถ้าเป็นคนจริง
เอาอย่างนี้เล่าให้ฟังเลยคนคนนั้นเขาคือคนนั้นนะคะ

ที่อยู่ในเต็นต์นั่นแหละ
เต็นต์สีส้มที่คุณเห็นนี้นะคะ
เป็นเต็นต์ของคุณลุงท่านนั้นที่คุณเห็น
ในคลิปที่ยืนใส่ชุดสีขาว
คุณลุงท่านนี้เป็นรอปภค่ะ
แล้วคือความที่ลุงแกใส่สีขาวเพราะแกเป็นคนธรรมธรโม

เป็นคนกินเจไม่กินเนื้อสัตว์แต่อย่างใดค่ะ

หลังเลิกงานก็จะมาทำลักษณะเดินจงกลมนั่งสมาธิแบบนี้เป็นประจำ

ตั้งแต่หัวค่ำคุณตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงตีดึกดึกอะใช่ก็ตีหนึ่งตีสอง
ชาวบ้านบอกว่าจริงชาวบ้านในพื้นที่แรกเคยเห็นนะตกใจเหมือนกัน
ก็เอ๊ะทำไมมาเดินอยู่ตรงป่ากลางดึกแบบนี้หลังเหมือนชิน
เพราะว่ารักษณะว่าเวลาลุงแกมาคือเขาเป็นรอปภไงคุณ
มาทำทำแบบเดินจงกลมทำบุญนั่งสมาธิแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตอนแรกชาวบ้านตกใจหลังชาวบ้านก็เฉยแล้ว
เพราะตอนเช้ามาคุณลุงท่านนี้เขาก็จะมาเก็บเต็นต์แล้วก็ไปทำงาน
ก็เลยมีหลายคนไปนะให้คำแนะนำคุณลุงว่า
ลุงถ้าลุงจะเดินจงกลมให้ทำก่อนค่ำได้ไหม
เพราะบางคนเกิดเขาขับรถมาแล้วเขาเป็นคนนอกพื้นที่
เขาจะกลัวถ้าเป็นเราสามคนไป
ก็คงช็อกตาตั้งเหมือนกันค่ะ
สรุปเป็นคนเนอะ เป็นลุงรอปภ เป็นลุงรปภ.
เป็นคนเดินจงกลมใส่ชุดขาวกินเจธรรมธโม
โอเค ลุ้นมาตั้งนาน ขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะ
โอเคเป็นคนนะฮะเคสนี้นะครับ